หนุ่มหล่อสุดแซ่บถึงจะไม่โสด
แต่สาวทั่วเมืองก็ยังรอคอยกันอยู่นะ

แต่จะบอกไว้เลยว่าไม่รู้ว่าจะรอไหวหรือเปล่า
เพราะว่าแววมาว่าพี่โดมรอให้ธุรกิจลงตัว
แล้วจะยกขันหมากไปขอเมธันค่ะ
กรี๊ดคุณพระจริงเหรอคุณ

เขาบอกว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าเพิ่งจะควงกัน
สวีทหวานไกลกันถึงภูเก็ต
กับหวานใจรุ่นน้องสาวเมธันสุขขาวหรือเปล่านะครับ

บอกว่าเอ้ยยังไม่มี plan แต่งสายฟ้าแลบอย่างแน่นอน ส่วนภาพควงหวานใจไปเที่ยวทะเลภูเก็ตเป็นการไปดูงานพร้อมกับพักผ่อนกันไปในตัวค่ะหลังจากที่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาได้พักนานกว่าสี่เดือนนะคะส่วนข่าวดีสละโสดอ๋อ
พี่โดมออกตัวตามเดิมนะคะบอกว่าไม่รีบร้อน
แต่ขอขอแต่นิดนึงยังอยากสร้างรากฐานธุรกิจให้มั่นคงมากกว่านี้
คือเอาง่ายธุรกิจมั่นคงเมื่อไหร่ไปสู่ขอแน่นอน

การงานก็โอเคครับแล้วก็
เราก็โตแล้วอะไรอย่างนี้ใช่
ก็ก็รอจริงคำว่าพร้อมเนี่ยผมว่ามันอาจจะต้องรอ
หลาย ๆ ฝ่ายให้พร้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้กับผู้ใหญ่เลยครับ
ยังไม่ได้คุยเพราะฉะนั้นก็เลยพูดไม่ได้เต็มปาก
แล้วว่าเฮ้ยทุกอย่างเรากำลังจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เพียงแค่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็คบกันมาด้วยดี
แล้วก็เป็น สาม ปีกว่าๆที่เรารู้สึก happy

ผมอยากมีลูกนะผมพูดจริง

เขาก็นะอายุขนาดนี้แล้วเขาก็อยากมีแล้วป่ะ

เปล่า แค่อยู่ในวงการมานาน เขาพร้อมแล้ว